เกรียงไกรเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัด นี่ครับเสียบด้วยเข่าซ้าย
เลยครับกิ่งไผ่ แม่แต่ต้องทำให้ได้ให้ต่อเนื่องนะครับ
กิ่งไผ่โอ้จังหวะเสียบขวาและซ้ายชุดนี้ครับสวยงาม แยกก่อนครับ หายใจลดต้นคอครับ ซ้ายยาว โอ้โห

จะท้าดวนชวนแลกหมัดกับกิ่งทางด้านเกรียงไกร

ลูกศิษย์ของคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงิน

เชื่อเหลือเกินว่าคุณศรีเมืองนี่นั่งไม่ติดเก้าอี้แน่นอน

ในช่วงปลายยกครับซ้ายของธนากิ่งไผ่และเสียบตาม

เกรียงไกรเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวา

ใครบอกว่าทางด้านเกียงไกรหาเลี้ยงตัวเองด้วย
ลำแข้งผมไม่ เชื่อครับ หาเลี้ยงด้วยหมัดนี่แหละครับ โอ้ โห

เอาละครับกิ่งไผ่พยายามจะสวนด้วยหมัดเหมือนกัน

โอ้โหสวนด้วยเข่าเลยครับกิ่งไผ่แต่เจอหมัดของเกรียงไกร โอ้โหเอาละครับ ปลายยกแล้วครับ
ท้ายแข้งซ้ายของทางด้านกิ่งไผ่ครับตวัดเข้าไปเอาละครับท่านผู้ชมครับ ครบ สาม ยกเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหเป็นเกมการชกที่สนุกสุดมันครับ การป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกของนักชก
เจ้าของแชมป์จากพิษณุโลกครับกิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทอง อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปครับว่าการได้มาซึ่งแชมป์นั้นยากแล้ว โอ้สมศักดิ์ศรีครับคุณสุภชิน
การป้องกันแชมป์นั้นยากกว่าครับ
พื้นที่ที่เดินครับไม่ได้โรยด้วยกีบกุหลาบ
วันนี้กลับโรยด้วยหนามครับ
จะฝ่าขวากหนามไปได้และป้องกันแชมป์สำเร็จหรือไม่ครับกิ่งไผ่
ต้องถามใจเจ้าเกียงไกลดูดูภาพช้าครับ
โอ้หมัดของทางด้านเกรียงไกรกับเข่าของทางด้านกิ่งไผ่แลกกันอย่างสนุก โอ้มัน